นี่แม่ค้าขายขนมบ้าบินที่จังหวัดระยอง
เซ็งเลย เซ็งเลยคุณเผลอคุยโทรศัพท์แป๊บเดียว ทำไม
มือถือขออภัยเงินที่วางไว้ในกระเป๋า
ลูกค้าเพิ่งมาซื้อนะฮะห้าร้อยบาทถูกฉกอย่างรวดเร็ว
คุณผู้ชมฮะมีภาพเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
แม่ค้าขายขนมบ้าบินใส่เสื้อลายเสือนะฮะยืนขายของอยู่แล้วนี่
คุณผู้ชมผู้หญิงเสื้อดำคนนี้นะเดินเข้ามาทำทีทำท่ามาพูดคุย
จังหวะนั้นนะแม่ค้ารับสายโทรศัพท์ดูนะดูมือขวาผู้หญิงนะ
มือขวาผู้หญิงเหมือนจะจับที่คีบใช่ไหม
ทำมาจับนู่นจับนี่จับที่คีบขนมบ้าบินแต่สุดท้ายสิ่งที่เธอต้องการไม่ใช่ที่คีบ
แล้วยัดใส่เสื้อเฉยเลยเอาเสื้อลงมาปิดเลยอะ นั่นแหละ
แบงค์ห้าร้อยโดนเอาไปแล้วนะจ๊ะนะครับตีเนียนเลยแล้วก็ยังยืนอยู่ตรงนี้
ทำทีทำท่าไม่มีอะไรแหมสาวกางเกงช้างคนนี้ แสบจริง
เหตุการณ์นี้ผู้ใช้ เฟซบุ๊ค รายหนึ่งได้นำเรื่องราวมาโพสต์ไว้ระบุข้อความว่าเตือนภัยร้านค้าไหนเจอเด็กคนนี้
มาขายของในร้านอย่าให้เข้านะเผลอแป๊บเดียวขโมยเงินไปหมดเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบหก คือเมื่อวานนี้แถวมาบตาพุธนะครับ
กำลังจะไปแจ้งความแต่ใครเห็นรบกวนแจ้งมาทางอินบล็อกหน่อยนะฮะ
ผู้สิทธิ์ข่าวลงพื้นที่ที่เกิดเหตุอยู่ภายในซอยประปาสองตำบลมาบตาพุธ
อำเภอเมืองจังหวัดระยองครับก็เป็นร้านขายขนมบ้าบินรสโบราณ
พบผู้เสียหายก็คือนางสาวอภิชยานะครับ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าแหม่ตั้งโต๊ะขายขนมบ้าบินเป็นประจำแต่ละ

ส่วนผู้ก่อเหตุขายสลัดโลคุณ

เคยพูดคุยกันแล้วเคยไปอุดหนุนสลัดโลเขาด้วยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอน สิบเอ็ด โมงนะฮะ

เขามาถึงร้านของเรานะครับ
ทำทีทำท่ามาเดินไม่ได้เป็นลูกค้าด้วยนะ

และทีนี้แหมถ้ามาเดินดูตรงร้านนะฮะ
เราก็ถือว่าเป็นคนรู้จักนะก็ไม่ได้คิดอะไร
ปรากฏว่ามีลูกค้าโทรมาสั่งบ้าบินพอดี

จังหวะนั้นแหละที่ผู้หญิงคนนี้ขโมยเงินไป

ทำไมเงินมันน้อยจัง
ซึ่งปกติเลิกขายจะมีเงินทอนรวมเงินที่ขายได้กว่าพันกว่าบาทนะฮะ

เธอก็เลยมาขอเปิดกล้องวงจรปิดดู

ผู้หญิงที่ขายสลัดโลนั่นแหละกลายเป็นขโมย

เราก็ไม่ได้เอกใจอะไรค่ะ
จนแบบขายของไปเรื่อยอย่างนี้ค่ะ

ทำไมวันนี้เงินมันไม่มีเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็เลยลองเอกใจนั่งนึกอยู่ว่า
เงินมันน่าจะมีมากกว่านี้เพราะของมันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยลองเช็คกล้องดู ใช่พอเช็คกล้องดูก็เลยอ้าวเห็นเลย แล้วก็ถ้าฟังดีๆอะค่ะ ในกล้องอะจะได้ยินเสียงฝากล่องตังอะค่ะ ปิดลงมาเลยเพราะเสียงมันจะดังมาก ไปแจ้งความเรียบร้อยค่ะ ก็เลยเจอเลยนะ วันนี้เราก็ไปแจ้งความแล้วเนาะ เนี่ยเธอ

จะเข้าใจกันน่าจะเข้าอกเข้าใจกันดัด

ระวังเนี่ยเขาเรียกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจ จริงค่ะ